เขาไม่ได้มายื่นใบสมัครแต่เขาอยากมาเจอพักพักนึง
แล้วคุณคิงกับคุณมิ้นเขาดันบังป้ายพอดีเลยอะ เออ

เลขเข้ามานะเลขเข้ามาคนดู ไทยรัฐทีวีนะ ค่ะ

รายงานสดนะฮะจากกรุงเทพมหานครสองครับคุณ คิงคุณ มิ้นฮะ เชิญ ค่ะ

ใกล้จะแปดโมงครึ่งอีกชั่วโมงเสร็จ

และคนนี้ครับแรงดีไม่มีแผ่ว

ไม่มาสมัครแต่ผมจะมาเปิด ปัญญา
เพราะว่าการที่คุณเห็นเนี่ยพวกที่เขามาเชียร์เนี่ย
ผมไม่รู้ว่าเขาสู้กับใคร
ผมไม่รู้ว่าการเชียร์ของเขาเนี่ย

มันเป็นการทำเพื่ออุดมการของตัวเอง
การเชื่อความศรัทธา
แต่ไม่ใช่คุณย้ายพักไปย้ายพักมา
ทำตัวเหมือนกับเป็นเจ้าไม่มีสาร

อ่าแล้วความความตั้งใจเป้าหมาย

คือการการที่มีกัญชา

มันต้องการกัญชาขนาดว่าในกรุงเทพเนี่ยเปิด
ไป สี่พัน กว่าแห่งแล้ว ผมถามว่าคุณขาดแคลนกัญชา กัญชารักษาได้ถึงขนาดนั้นหรือครับ นี่คือสิ่งที่
ผมต่อต้านเพราะเป็นสารตั้งต้นของยาเสพติด
ที่จะทำร้ายสังคมเยาวชนของประเทศไทย
และมีพักการเมืองที่นำเข้ามา
โดยที่ไม่ไตรตรองโดยที่ไม่มีการควบคุม
โดยที่ไม่ผ่านกฎหมายในสภา

การซื้อตัวสอสอการที่เอาสอสอมาสังกัดพักตัวเอง
โดยที่ไม่ได้ใช้อุดมการแต่ใช้เงินซื้อ

ค่ะ เพราะคุณเห็นมาแล้วสี่ปีที่ผ่านมา

แล้วก็ยิ้มนะรู้สึกภูมิใจมากเลยนะ

เรื่องจริงเลยคือหกสิบล้าน
คนเท่าไหร่หกพันล้าน
แล้วถ้า หกพัน ล้านซื้อประเทศไทยได้เนี่ยคุณว่าไง ฮะ
วันนี้ถ้าได้เจอคุณอนุทิน คุยแหละเขา เอาอยากจะฝากบอกอะไรฮะ
ผมจะเจอเฮ้ยหนูมึงเลิกคิดนะนะไอ้เรื่องกัญชาเนี่ย
เอากลับไปนะแล้วก็เลิกคิดนะจะเอากระทรวงคมนาคมอีก
และเที่ยวหน้าไปเป็นฝ่ายค้านซะจบ มีโบ
มีเบอร์เขาไหมฮะทำไมไม่โทรคุยกันให้จบตั้งแต่แรกฮะ
ทำไมผมต้องโทรหาเขาเขาต้องโทรหาผม

ไม่ผมมี ผมมี
และปัญหาก็คือผมไม่ได้มีอะไรโกรธแค้นส่วนตัวกับนายอนุทิน
ไม่มีเลย นายอนุทินกับผมเนี่ย ยังสามารถคุยกันได้
แต่เมื่อคุณอนุทินยืนอยู่ในฝั่งที่ไม่ถูกต้อง
ครับผม ได้ครับ และเป็นหัวหน้าพรรค ก็เลยฝากไว้
วันนี้เราจะไม่ให้ร้ายใครแต่เราก็ไม่เชียร์ใคร โอเคครับ
หลังจากวันนี้ผมจะรณรงค์ไปทั่วประเทศไทย อะ
คุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศที่คึกคักนะฮะแรงดีไม่มีตกไม่มีแผ่ว

ขอบคุณคุณมิ้นแล้วก็คุณคิงรวมไปถึงนี่ฮะ
คุณชูวิทย์ที่ไม่ได้มาสมัครนะ

แต่มาแสดงจุดยืนว่าไม่เอากัญชาเสรี
พร้อมกับป้ายโอ้โหเบอร์เรอเลย
แล้วก็บอกว่าคุณอนุทินกำลังยืนอยู่ผิดฝั่งอยู่

ก็ดูสิเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราก็เห็นป้ายที่อยู่ด้านหลังนะ

เราไม่เอากัญชาเอากัญชากลับไป

ชูวิทย์กระมวลวิสิตต่อต้านกัญชาเสรี